คุณผู้ชมดูเรื่องบนท้องถนนเรื่องนี้หน่อยตอนที่เราไปสอบใบขับขี่เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะย้ำนะคะไฟเหลืองเนี่ยให้เตรียมหยุดนะไม่ใช่เหยียบคันเร่งให้ผ่านไป
เขาก็ปฏิบัติตามนะเวลาอยู่บนท้องถนน
ไฟเหลืองก็ต้องเตรียมหยุดไม่ใช่ให้เหยียบผ่านไป
แต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยกลายเป็นว่า
ทำให้คันหลังไม่พอใจที่ทำให้ต้องติดไฟแดงค่ะ
บีบทำไมอะ ก็พี่ขี่ช้านะพี่ ก็มันไฟแดงเห็นไหมเนี่ย ก็เขาก็จอดเห็นไหม รถเขาก็จอดอยู่อะอย่ามัน ลงมาเลยนะ เขียวอยู่พี่ ไปพี่ ชี้ผมชี้หน้าผมไว้ ฟ้า อ่า

แล้วก็มันจะไม่ได้ผ่านไฟแดงนะ นะคะคือขนาดว่า ครับ

ไฟเขียวแล้วทุกคนผ่านไฟไฟ ผ่านสี่แยกไปแล้วนะ

เพื่อที่จะไม่รู้ต้องการอะไรก็ไม่รู้นะคะ
โอ้โหนะคะเจอกันสองแยกอะ นะคะเนี่ยค่ะ ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่จังหวัดตากปรากฏว่า
มีการวนกลับมาหาเรื่องกันอีกรอบนึงด้วย
ก่อนที่จะขับแยกย้ายกันไปนะคะ
คุณต้อมเนี่ยนะคะที่เป็นจริงคุณต้อมเนี่ยเขาเป็นครูสอนเทควันโดด้วยนะ
แต่เขาบอกเขาก็ไม่อยากมีเรื่องเพราะเขารู้ว่าคือสติมันสำคัญ
เดี๋ยวมันก็ผ่านกันไปแล้วก็บอกไม่มีปัญหากับใครจะดีที่สุด
แต่เขาเอาคลิปนี้มาลงเพื่อที่บอกว่าคนใช้รถใช้ถนนเนี่ย
เคารพกัดกฎจราจรขับรถกันใจเย็นดีกว่า
จะได้ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เนี่ยค่ะ
ตามไปหาเรื่องเขาสองแยกเลยนะ
แต่รถข้างพี่เขาก็จอดนะตอนที่ว่าโดนบ่นว่าขับช้า